วันนี้ประเด็นสำคัญก็คือประเด็นเรื่องของการชุมนุมนะคะ
ของกลุ่มเยาวชนปลดแอบและแนวร่วมธรรมศาสตร์การชุมนุม
คือการนัดหมายของเขาเนี่ยตามกำหนดนะประมาณบ่ายสองนะคะ
ก็มีการเปลี่ยนตลอดทั้งวันแล้วค่ะคือเริ่มจากเขาบอกว่า
เขาจะกำหนดเดินการเดินทางของเขานะคะอนุสวรีชัยสมรภูมิ
ไปที่พระบรมมหาราชวังหลังจากนั้นเที่ยงเที่ยงวันนี้
มีการประกาศผ่านเพจค่ะบอกว่าจะไปที่ธรรมเนียบรัฐบาล
และล่าสุดประกาศอีกว่าเปลี่ยนจะไปที่บ้านพลเอกประยุจันทร์โอชานะคะ
อยู่ที่กรมทหารราบที่หนึ่งที่ถนนวิภาวดีรังสิต
ตอนนี้เปลี่ยนทั้งวันเลย ใช่เปลี่ยนตลอดเวลา
ต้องเกาะติดต่อเนื่องจริงและทีมข่าวของเราก็เกาะติดสถานการณ์ต่อเนื่องเหมือนกันนะคะ
ตอนนี้ค่ะทีมข่าวของเราทีมหนึ่งนะคะ
คุณสิริวัณรักษัตริย์ก็ไปอยู่ที่อนุสวรีชัยสมรภูมิแล้วนะคะ
มีบรรยากาศรายงานเข้ามาเดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมไปติดตามจุดแรกกัน
จุธารัฐคะ จุดที่อนุสาวรีย์ประชา

เป็นจุดที่สามที่ทางวันนี้กลุ่มเยาวชนปลดแอบนะคะ

เดี๋ยวเราไปดูภาพบรรยากาศล่าสุดกันเลยค่ะ
ที่ตอนนี้นะคะจะเห็นว่าหัวขบวนของแกนนำนะคะ

หลังจากที่ก่อนหน้านี้นะคะได้ไปรวมตัวกันที่อนุสาวรีประชาธิปไตยตั้งแต่เวลาสิบนาฬิกา
ค่ะแต่ก็ถูกตำรวจควบคุมฝุงชนได้กระชับพื้นที่
ขอคืนพื้นที่ตรงอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยนะคะแกนนำได้มีการประกาศเคลื่อนมวลชนนะคะ
ให้มารวมตัวกันที่ธรรมเนียบรัฐบาล
ตามประกาศของทางเพจเยาวชนปลดแอบนะคะว่าจะเข้าบุกยึดยึดพื้นที่ทำเนียบรัฐบาลในวันนี้ค่ะ
แต่ว่าเมื่อเวลาสิบสองนาฬิกาสี่สิบห้านาทีนะคะแก่นำก็ประกาศ
เครื่องขยายเสียงอีกครั้งหนึ่งนะคะให้มวลชนทุกคน
เคลื่อนตัวไปรวมกันที่อนุสาวรีชัยสมรภูมิอย่างภาพที่เราเห็นตอนนี้ค่ะ
มีการรวมตัวกันเป็นกลุ่มก้อนนะคะเพื่อที่จะเตรียมเคลื่อนขบวน ไป ที่หน้าบ้านของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีค่ะ
จะมี มวลชนบางส่วนนะคะเดินเท้าเข้ามาสมทบนะคะตามรอบนอกค่ะ
ส่วนบรรยากาศณตอนนี้นะคะไปดูถนนทางฝั่งที่จะมุ่งหน้าไปทางสามสามเหลี่ยมดินแดงค่ะ
ที่จะมุ่งหน้าไปบ้านของนายกรัฐมนตรีนั้นนะคะ
ก็มีรายงานล่าสุดมาค่ะแจ้งว่า ตอนนี้นะคะมีตำรวจควบคุมฝูงชนค่ะได้ประจำการอยู่ตรงสามเหลี่ยมดินแดงนะคะ
เพื่อที่จะ จำกัดพื้นที่ไม่ให้กลุ่มมวลชนที่เตรียม จะเคลื่อนขบวนค่ะไปปักหลักชุมนุมที่หน้าบ้านของ
เอกประยุทธ์จันโอชาค่ะส่วนเรื่องของการจราจรนั้นนะคะ
ตอนนี้จะเห็นว่าถนนราชวิถีนะคะที่จะมุ่งหน้า
ไปสามเหลี่ยมดินแดงแยกดินแดงนั้นนะคะตอนนี้
รถเนี่ยไม่สามารถที่จะขยับได้แล้วนะคะ
จะมีเป็นแค่บางส่วนเท่านั้นค่ะส่วนฝั่งขาเข้านะคะ
ที่จะมุ่งหน้าอนุสาวรีชัยสมรภูมินะคะ
ก็มีการจราจรที่หนาแน่นเลยค่ะ คุณจุธารัฐคุณสุภาษราค่ะ
ต้องติดตามดูนะคะว่าทางแก่นนำเนี่ย
มีการประกาศว่าเวลาสิบสี่นาฬิกาสี่สิบห้านาที
หรือสิบห้านาฬิกานั้นนะคะจะมีการเคลื่อนขบวนกันไปรวมตัวกันที่รอหนึ่งนะคะ
ซึ่งเป็นบ้านพักของพลเอกประยุทธ์จันโอชาค่ะ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเราก็ยังเกาะติดบรรยากาศค่ะ
สิริวัณรักษัตริย์ข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากอนุสาวรีย์อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิค่ะ ค่ะ
ค่ะค่ะขอบคุณคุณศิรวรรณด้วยนะคะ
ก็อาจจะมีความขัดข้องนิดนึงเพราะว่าเปลี่ยนสถานที่บ่อยจนผู้สื่อข่าว
เราก็รายงานไม่รู้จะบอกว่าตรงจุดไหนแล้วนะคะ
ก็ต้องย้ายไปเรื่อยตามไปว่าจะมีการเคลื่อนไหวยังไงบ้างในวันนี้นะคะ
แต่ตอนนี้กลุ่มหลักนะคะเขาก็จะอยู่ที่บริเวณอนุสวรีชัยสมรภูมินะคะ
จุดหมายตอนนี้ล่าสุดก็คือที่บ้านพักของนายกรัฐมนตรี
แต่ว่าเจ้าหน้าที่เองกำลังพยายามนะพยายามจะผลักดันให้กลุ่มผู้ชุมนุมเนี่ยอยู่เฉพาะภายในบริเวณอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมินะคะ